นี่ทาสและพายไส้หยวกกล้วย
เป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
นี่ศูนย์บริรักษ์ไทยนะฮะ
เขารังสรรคเมนูขนมขึ้นมา
เป็นทาสและพายไส้หยวกกล้วย
ฝีมือการคิดค้นออกไอเดียออกสูตรของอาจารย์รุ่งธรรม
ศรีวรรณธนสินวัยหกสิบสามปี
เป็นอดีตอาจารย์คณะคหกรรมวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับ
แม้ว่าอาจารย์รุ่งธรรมจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว สาม ปี
แต่อาจารย์ก็ยังถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์นะครับ
ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และต่อยอดการทำอาหาร
การทำขนมรังสรรค์สิ่งต่าง
เพื่อที่จะเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองได้นะครับ
วัตถุดิบสำคัญของทาสและพายไส้หยวกกล้วย
ก็คือหยวกกล้วยจากกล้วยตานีครับ
อกจากนี้มีนมสดมีแป้งมีข้าวโพดนะฮะมีเกลือป่นนะครับ
เนยสดจืดแผ่นแป้งเนย
ส่วนวิธีทำก็เริ่มจากการหั่นหยวกกล้วยเป็นชิ้นเล็กนะฮะ
เล็กแบบนี้แล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือ

จากนั้นใช้ไม้เล็กแบบนี้คุณ
หมุนเพื่อจะดึงเส้นใหญ่ของหยวกกล้วยแยกออกมาให้หมด
มันก็จะเหลือแต่หยวกกล้วยล้วนปั่นแบบนี้
มือปั่นนะคุณนะไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะฮะ
และทีนี้ครับก็เอาไปต้มต้มนานสักสิบนาที

นำไปต้มอีกครั้งในน้ำตาลผสมนมแป้งแล้วก็ส่วนผสมอื่น
ที่เคี่ยวไฟปานกลางนานสิบห้านาที
แล้วก็จะได้ไส้หยวกกล้วยที่มีรสชาติอร่อยไม่เหมือนใครแล้วคุณ
มันก็จะหอมนมใช่ไหมมีแป้งด้วย
แล้วก็มีความหวานของน้ำตาลอะไรต่างนานา
เกลืออะไรใส่ให้ไปกลมนะฮะ
และทีนี้ครับก็นำไปห่อใส่แผ่นแป้งเนยเป็นพาย
นี่แบบนี้เอาซ่อมกดแบบนี้
ให้มันเป็นจีบให้มันเป็นลายที่สวยงาม
แล้วทำไงต่อครับก็ใส่ถ้วยเป็นทาส
ทาด้วยไข่เข้าเตาอบ ยี่สิบ นาทีจ้า
จะได้ทาสแล้วก็พายสุกหอมชวนชิม

สำหรับใครที่อยากลองชิมนะฮะติดต่อไปที่ศูนย์บริรักษ์ไทยนะครับ

โทรไปก่อนก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นหน้าจอนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง
แล้วก็ถามเขาหน่อยว่าหวงสูตรไหม
ถ้าไม่หวงสูตรขอสูตรได้ไหม
จะเอาไปทำเพื่อประกอบอาชีพ
ผมว่าเขาไม่ห่วงนะเพราะเขาคิดค้นมาแบบนี้
เพื่ออยากให้คนมีอาชีพในเรื่องของการทำอาหาร
ทำขนมขายก็ต่อยอดรายได้ของท่านนะครับ